ทึกที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยครับ

วัยรุ่นตีกันแล้วมีหนึ่งในฝั่งเจ็บเนี่ยนะฮะ

ตำรวจสพเมืองพัทยารับแจ้งว่ามีวัยรุ่นยกพวกตีกันครับ
บริเวณลานสเก็ตบอร์ดท่าเทียบเรือแหลมบารีไฮพัทยาใต้

ที่เกิดเหตุมีคนเจ็บสามคนนะครับ
มีอายุสิบสี่ปีเป็นเด็กผู้ชายครับ
โดนฟันเข้าที่แขนข้างซ้ายเจ็บเล็กน้อย
อีกหนึ่งคนครับนายภูมิพัฒน์อายุยี่สิบสองปี
โดนฟันเข้าที่แผ่นหลังและฝ่ามือขวา
นิ้วชี้เนี่ยขาดร่วงตกอยู่ที่พื้นนะฮะ
และนอกจากนี้ยังมีเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี
บาดเจ็บมีบาดแผลรอยฟกช้ำตามร่างกาย

ชิ้นส่วนนิ้วจะต้องเก็บใส่ถุงแล้วก็
ใส่น้ำแข็งแล้วก็รีบพาไปที่โรงพยาบาลทันทีนะฮะ ค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยยังพบหมวกกันน็อกเต็มใบสีดำ
วางทิ้งเอาไว้สามใบปลอกอาวุธมีด

ตำรวจก็เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานเหล่านี้ครับ

ตัวเขาเองเดินทางมาจากอายุทยา

จากนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นคาดว่าจะเป็นโจเจ้าถิ่นฮะ

และพยายามตะโกนด่าทอใส่กลุ่มของพวกเขาตลอดเวลา
ก่อนที่จะวิ่งเข้ามาพร้อมกับอาวุธครบมือ
แล้วทำร้ายร่างกายกลุ่มของพวกเขา
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

มีดมีดมีดเขามาเยอะไหม

ฝั่งคนเจ็บเนี่ยบอกว่าก็มานั่งเล่นตรงนี้เฉยๆแล้วมีวัยรุ่น เจ้าถิ่นที่เขานั่งอยู่ก่อนเนี่ยมาหาเรื่องแล้วก็ทำร้ายพวก เขา ค่ะ เออ
ระหว่างที่นักข่าวกำลังลงพื้นที่ไปทำข่าวนี้ครับมีข้อมูลจากผู้เห็นเหตุการณ์เดินมากระซิบ
เล่าให้ฟัง เขาบอกเขาขอไม่เปิดเผยตัวเองแล้วกันนะ มีข้อมูลบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นกลุ่มวัยรุ่นฝั่งคนเจ็บ ขับรถเก๋งมาจอด อืม ค่ะ
จอดเสร็จเดินลงมาจากรถพร้อมกับถือมีด จากนั้นเดินเข้าไปหากลุ่มวัยรุ่นที่เขานั่งอยู่เดิม
นั่งจับกลุ่มกันอยู่ประมาณสักสิบคน กลุ่มคนเจ็บเดินเข้าไปหาพร้อมกับตะโกนถามว่าใครทำน้องกู
แล้วก็เรียกน้องชายซึ่งนั่งอยู่บนรถให้ลงมาบอกน้องลงมาสิชี้ตัวดิคนไหนที่ทำเอง
ค่ะ ปรากฏว่าน้องลงมายังไม่ทันได้ชี้ตัวเลยครับถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยวิ่งเอามีดไล่ฟันซะก่อน
ตรงนี้มันยังไม่ตรงกันอยู่นะข้อมูลยังไม่ตรงกันอยู่เพราะคนเจ็บบอกว่าเขามานั่งอยู่เฉย และโดนทำร้าย แล้วโดนทำร้าย
แต่คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าขับรถมาลงมาพร้อมมีดแล้วมาทวงถามใครทำน้องกูก่อนจะเกิดเหตุวุ่นวาย
สอบปากคำล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่ายอมรับแล้วว่ามีปัญหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนหน้านี้
แล้วนัดมาเคลียร์ปัญหากันที่แหลมบารีไฮ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามล่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ